อาการตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลยนะคะสำหรับพิธีกรคนเก่งพี่อันภูวนาศ
หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าภรรยาของเขาพี่จ๋าเนี่ยตั้งคันได้สามเดือน
พร้อมกับมีการประกาศผ่านทางอินสตาแกรมเจ้าล่าสุดค่ะ
เจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตให้เราได้ฟังกันชัดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวออกมาบอกข่าวดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะโดยยอมรับว่าลูกคนแรกเนี่ย
เกิดจากวิทยาการทางการแพทย์หลังพยายามด้วยวิธีธรรมชาติมาพักใหญ่แล้ว
แต่ฝั่งพันรยาใจร้อนคุณเลยตัดสินใจใช้ทางเลือกนี้
พร้อมบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องหลุดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ก็ยังคงดำเนินการต่อทันทีและสำเร็จในที่สุดค่ะ
ซึ่งสำหรับความรู้สึกตัวเองส่วนหนึ่งก็ดีใจ
อีกใจหนึ่งค่ะก็ยังห่วงความแข็งแรงของลูก
แล้วก็เนื่องจากว่าอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ
เท่าที่คุยกับทางคุณหมอก็ไม่ได้พบความผิดปกติใด
แต่หลังจากนี้ก็ยังคงมีการตรวจคันเป็นระยะ
ฝากว่าที่คุณแม่ก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการใช้ชีวิตหลายอย่างนะคะ
แล้วก็ระมัดระวังตัวเองสูงขึ้นเพื่อความปลอดภัยของลูกค่ะ
จริงปรึกษาตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วด้วยซ้ำ
แล้วเราก็บอกว่าถ้างั้นเราก็ลองธรรมชาติ

แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าถ้ามีทางเลือกแล้วก็ไม่อยากรอเวลา
ตอนนั้นไม่ได้นึกถึงตัวเองนึกถึง
มันเป็นความกลัวแบบแปลกประหลาด
แต่ไม่ได้ผมกลัวผมเป็นเป็นพ่อนะกลัวว่าแบบ

โดยภาพรวมที่คุณหมอดูคุณหมอบอกว่า
ไม่ไม่น่าไม่น่าแต่มัน
ชัวร์สุดคือเดี๋ยวนี้มันเจาะเลือดไปตรวจได้

เขาเป็นคนนอนน้อยผมก็เป็นคนนอนน้อย
แต่เนี่ยเขานอนประมาณสิบห้าชั่วโมง

พี่ก็เลยไม่รู้แต่หมอส่องแล้วหมอบอกว่า
ผู้หญิงแต่ทุกคนบอกว่าอาการผู้ชาย

แข็งแรง อ่ายังไง
น้อยที่อยู่ในท้องของพี่จ๋าตอนนี้เนี่ยปลอดภัยแข็งแรง

สิ่งที่พี่อันกังวลมากที่สุดก็คือสุขภาพร่างกาย